ไปโรงพักเพื่อจะไปแจ้งความ และอีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมาโรงพักจะแจ้งความเขาบอกเขาก็ต้องแจ้งความเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้แจ้งความแล้วนะ

ตีกันเลยฮะคือตำรวจต้องมาแยกเนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครอะสองฝั่งอะรวมกันน่าจะสักยี่สิบสามสิบคนอะ

เคยแต่เห็นข่าววัยรุ่นเวลาทำร้ายกันแล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปตีกันที่โรงพยาบาลใช่ไหม

ตีที่โรงพักโอ้โหเพราะต่างฝั่งสองฝั่งเนี่ยต่างต่างฝ่ายต่างจะมาแจ้งความ

เราก็จะไปติดตาม ทำข่าวนี่แหละ ปรากฏตีกันไม่หยุด

โอ้โห เห็นไหม ตำรวจบอกห้ามคนนั้นก็แล้วดึงคนนี้ก็แล้ว

กว่าคนตำรวจมีอยู่กี่นายเอง
คือมีกลุ่มหนึ่งขึ้นรถกระบะคันสีดำ

โอ้โห อะไรขนาดนี้เนี่ย
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ ค่ะ

เสื้อปีศาจแดงแมนยูเลย
ขอให้คืนนี้ผีแดงฟอร์มร้อนแรงอย่างนี้บ้าง

ตำรวจบอกมันเกินไปมันอุกอาจมาก

ล่าสุดวันนี้พันธมตเอกอภิชนันวัฒนวรางกูล
ภูมิกับการสพเมืองระยองบอกกับเราว่า
หลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
แล้วก็จับแยกนะ
แล้วก็สงบสติอารมณ์ทั้งสองฝ่ายเรียบร้อย

ล่าสุดได้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
เพราะถือว่ามาทะเลาะวิวาดกันอย่างนี้เนี่ยมันอุกอาจมาก

สาเหตุเริ่มต้นจากสองฝ่ายนี้เนี่ย
เป็นพนักงานขับรถขนส่งสินค้ามาส่งที่ท่าเรือที่ระยอง

ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ให้เพื่อนมาแจ้งความที่โรงพัก

พอรู้ข่าวว่าฝั่งนั้นมาแจ้งความ
ก็มาโรงพักเพื่อจะมาแจ้งความเหมือนกัน
ทั้งสองฝั่งก็เลยมาเจอกันที่โรงพัก

ตอนที่ทำร้ายกันเนี่ยตำรวจบอกว่าคือแจ้งความเสร็จแล้ว
พอแจ้งความเสร็จแล้วก็เดินลงมา

เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยแจ้งข้อหาดำเนินคดีได้ทั้งหมดสิบสองคนนะฮะ

คือบางคนเนี่ยก็เป็นคนที่เข้ามาด้วยกัน

เอาเป็นว่าคู่ที่เขาชกต่อยกันกลุ่มที่ชกต่อยกันเนี่ย

ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาส

สิ้น สิบสอง คนเนี่ยมาแล้วก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อหาผู้ ก่อเหตุทั้งหมด สิบสอง คนแล้ว
ในเรื่องของร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและทำให้เสียทรัพย์ครับ
คือความจริงคุณทะเลาะกันมาแล้วก็มาแจ้งความกัน
ทั้งสองฝั่งก็ถือว่าก็ใช้กระบวนการทางกฎหมายที่ถูกต้อง
ก็แจ้งความกันแล้วแสดงว่าคุณเลือกที่จะใช้ขั้นตอนทางกฎหมาย
ในการจัดการแก้ไขปัญหาที่คุณมีเรื่องกัน

เจอกันอีกทีนี้ทะเลาะกันอีกอืมอ่า